คนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วย
สมอง
ช่วงวิทย์ตีแสงหน้า
จริงจริง

คิดว่าหวังจะได้อะไรอยากจะได้อะไรลองพูดดูสิ
พูดให้ประชาชนเขาฟังหน่อยว่าตัวเองอยากได้อะไร

อยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากได้อะไรเออนั่นน่ะลองพูดดู

อยากให้เขาเติบโตมีการศึกษาสูง
ครับผมอยากให้ได้เรียนจบสูงนะครับ
อ่ารายได้ดีไหม
ก็พอได้ครับเป็นบางวันบางวันก็พอได้ครับ

แล้วมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวพอเหมาะสมไหม
ยังไม่เหมาะสมครับก็แฟนทำงานด้วยครับช่วยกันครับผม

แฟนทำงานด้วยเราทำงานด้วยเลี้ยงดูลูกสองคน

ของผมก็ออกมาเจ็ดโมงครับกลับประมาณทุ่มหนึ่งครับ

แล้วไปมีค่าใช้จ่ายมีค่าเช่าบ้านหรือไงหรือว่าเป็นบ้านเรา

แล้วค่าใช้จ่ายรายได้พอไหมล่ะ
จ่ายค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเก็บไหม

ครับก็เลี้ยงลูกอะไรด้วยนะครับ

ชีวิตมันต้องสู้ครับ
ปีใหม่นี้อยากได้อะไร

บอกหน่อย ก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขครับ

ก็มีผ่อนพลาดอยู่นะครับ

อยากจะให้ผ่อนบ้านได้

ใหม่นี้อยากได้อะไร

มันก็เยอะอยู่แต่มันไม่ค่อยนั่งสามล้อกัน

สามล้อนี่เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเมืองไทยนะ

อยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากให้เศรษฐกิจดีอยากจะอะไรเนี่ย

ก็มีความหวังอยากให้มันราบรื่นกว่าปีหกศูนย์ครับ
อยากให้ชีวิตมันลาบลื่นไปกว่าปีหกศูนย์ครับ

ชีวิตการเงินการอยู่การกินอะไรนะครับ

อย่างนี้เราก็ต้องส่งเงินกลับไปบ้านเลี้ยงดูครอบครัวสิ

ปีใหม่นี้ก็อยากจะให้
เขาอยากจะให้เราส่งกลับไปเยอะหรือเปล่า

โอเคครับ
นี่เป็นความหวังของสำล้อตุ๊กที่ขับอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่ครับ
ตอนนี้ก็ขอเรียนจบอะค่ะแล้วก็มีงานทำที่มั่นคง
แล้วก็ อยากเห็นเศรษฐกิจมันดีขึ้นกว่านี้อะค่ะมันมันก็

แต่ว่ามันก็ซบเซาลงไป
ตอนนี้ก็ถามว่าพอใช้ไหมก็พอตัวค่ะ

ก็อยากให้แบบรถสาธารณะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็การขนส่งอยากให้มันเป็นระบบมากกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าคนกรุงเทพมันจะรู้เกี่ยวกับรถติด สองสาม ชั่วโมง
ใช่ค่ะมันทำให้เรากลับบ้านดึก
มันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นสำหรับผู้หญิงนะคะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสก
สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย ให้พัฒนาดีกว่านี้ในเรื่องการเดินทางเท้าแล้วก็เรื่องการค้าขายให้ดีกว่านี้

ประมาณพันเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้พันเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
ให้ดีกว่านี้ทางเท้าก็เดินยากป้าเดินยากมาก
อยากให้เป็นระเบียบเดินไปตรงนั้นเราเดินยากมากเลย
ตรงที่ท่ารถนั้นของวางเต็มไปหมดนั่งก็ไม่ได้
อยากให้ดีอยากให้เขามาตรวจสอบพัฒนาขึ้น
ใช่แล้วก็เรื่องการค้าขาย
บริการทางแถวโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นโอเคป้าไปเขาบริการป้าดีหาไว
อยากให้ทำทางให้ที่ว่ามันดีกว่านี้ดูแลดีกว่านี้
แล้วก็ไอ้พวกอ้อยลำบากมากเลย
อยากให้เศรษฐกิจดีครับทางที่ดีนะ
รถก็จอดกันเต็มหมดเลย
ไปไหน

อันที่สอง

อยากได้เงินนะครับ

ไทยรัฐนี่ โบนัสปีที่แล้วเท่าไหร่กี่เดือน
มีความลับครับเดี๋ยวเขาจะเล่นงานเอาครับ
เราพูดเราเนี่ยได้กี่เดือนเดือนหนึ่งสองเดือน อยากได้หลายเดือนอยู่ อยากได้สักกี่เดือน ครับ ครับผม สักสามสี่เดือนครับ ครับ โอเค
วันนี้อยากได้อยากได้โบนัสครับเออแม้มันหลากหลายนะครับ
ใจคนไม่เหมือนกันนะคนนี้อยากจะได้โบนัสขึ้นสักสามสี่เดือน

ปีใหม่นี้อยากได้อะไร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
คาดหวังอะไรอยากได้อะไรเอาบอกหน่อยเอ่อ
อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับครับอยากได้ทุกอย่างเลยอะไรก็ได้
มันดีขึ้นในประเทศไทยมันดีขึ้นกว่านี้ อ่าประเทศไทยดีขึ้นกว่านี้
ประเทศไทยตอนนี้ยังในสายตาอยู่ยังไม่ดี
คิดว่าไม่ดีเท่าที่ควรครับอ่าก็คาดว่าปีหกหนึ่งจะคงจะดีขึ้นนะ
อยากให้มันดีขึ้น ครับครับ อันนี้ท่านอยากจะให้ประเทศไทยดีขึ้นครับ
และท่านบอกว่าดีขึ้นทุกด้านด้วยเจ้าหน้าที่เทศกิจนี่นะ
ก็อยากให้มันดีกว่านี้เนอะอยากให้มันเจริญเจริญกว่านี้สักน้อย
เพราะว่าตอนนี้มันเศรษฐกิจก็แย่เนอะ ทำมาค้าขายก็ไม่ค่อยดี
มันมันเหมือนกับเศรษฐกิจจะตกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ค่อยดี
พวกหลักยาที่พวกแม่คงแม่ค้าอะไรอย่างนี้เขาก็จะลำบาก
ครับผม แล้วอยากให้เศรษฐกิจในปีหน้าเป็นแบบไหนครับในความคิดของคุณ ก็อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้
เนาะ เพราะว่าการค้าขายมันก็จะดีไปด้วยเนาะ คือว่า คือว่า ช่วงนี้
ปีนี้มันแย่แต่ปีหน้าก็ขอให้อยากไปดีกว่านี้เนาะ เรื่องระบบสาธารณสุขการประกันสุขภาพอยากอยากให้เป็นยังไง ก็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

แบบเขาก็พัฒนาตัวเขาอยู่แล้วค่ะก็ขอบคุณที่เขามาช่วยสังคมแล้วก็ช่วยประชาชนที่แบบถึงสื่อถึงอะไรมากขึ้นนะคะ ให้ประชาชนได้แบบถึงตรงนู้นตรงนี้ได้รับความเป็นธรรมจาก หลายๆฝ่ายค่ะ ชอบตรงที่เขาเป็นพูดจริง เขาเป็นคนทำจริงคุณชูวิทย์น่ะ ทำดีแล้ว นะ ช่วยทำต่อไป แล้วก็

มันถูกคนก็ไม่มาซื้อหรอกเพราะว่าในเมืองเขาไม่ค่อยใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่ถ้าเป็นชาวนาเนี่ย คนบ้านนอกเข้ามาซื้อของข้างในเมืองเนี่ยมันจะได้ราคากว่าแล้วก็ซื้อเงินซื้อดีกว่าคนในเมืองด้วยซ้ำ ดีขึ้น ก็อยากเห็นดีขึ้นนะเนาะใช่ อะไรอะไรให้มันดีขึ้นเนาะ แต่ข้าวราคามันแย่เนาะ

รถติดให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ

คืออยากจะให้ค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น
แต่ว่าสาธารณูปโภคมันกลับขึ้นตาม

ถ้าเกิดว่าเงินเดือนจะขึ้น
แล้วของกินจะราคาเพิ่มขึ้น
มันก็ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่

คิดว่าไม่ค่อยโอเค
ถ้าถามถึงคนที่ขายของ
หรือประชาชนทั่วไปที่เขาขายของตามตลาดเนี่ย
ถามว่าเดี๋ยวนี้คนประหยัดขึ้นนะ

เงินอย่างยกตัวอย่างอย่างเงินประกันสังคมอย่างนี้
ก็เหมือนกับว่าต้องต้องโดนหักเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันบางทีมันก็มัน
ไม่มีความหมายถ้าเงินเดือนจะเพิ่มขึ้น
แล้วต้องโดนหักอะไรที่มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้
ตามไปด้วยมันก็ไม่ได้ลดลง
ก็ไม่ต่างไม่ไม่ต่างจากชีวิตเดิมๆเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า
คนไทย น่าจะคิด คิดบวกให้มากขึ้น
ค่ะ เพราะมันก็เป็นอย่างที่บอกเงินเดือน ค่ะ

อยากจะได้อะไรครับปีใหม่นี้
เอาค้าขายเหรอ ค้าขายอะไรครับ ค่ะ ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวหมูปิ้ง ค่ะ ขายดีไหม ตอนนี้แย่เลยไม่มีที่ขาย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
กับคณิต อังกฤษกับ คณิต คณิตศาสตร์อ๋ออังกฤษกับคณิตศาสตร์ไม่ดี ก็อยากให้ได้คะแนนสองวิชานี้ดีๆ
ก็หลากหลายครับนักเรียนก็อยากจะได้คะแนนดี
พระเจ้านี่ท่าทางจะยุ่งหน้าดูเลย
เพราะต้องมัวจัดสรรความลงตัวความหวังของแต่ละคนเนี่ยเยอะแยะไปหมดครับ
ก็เชื่อว่าในนั้นอาจจะมีคนประสบความสำเร็จ
แล้วก็มีคนผิดหวังสมหวังเรื่องธรรมดาครับ
เราอยากจะพูดถึงปัญหาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็
ปีหกหนึ่ง ผมอยากให้ปริมาณของยาเสพติดนี่ลดลง
ในทางกลับกัน ก็ให้ท่านสมหมาย กองวิชัยสุขจับ ยา
จับผู้ที่ ขายยาเสพติดได้มากขึ้น
เราอยากจะให้เห็นปัญหาของคอลลับชั่นน้อยลง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็หวังว่า
ปัญหาของการคอลลับชั่นการจัดซื้อจัดจ้าง
โครงการใหญ่ต่างซึ่งในอดีตมีปัญหา
ก็อยากให้มีปริมาณที่ลดน้อยถอยลง
ในขณะเดียวกัน ปัญหาของราคาพืชผล
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อย่างเข้ามาหกเอ็ด
ก็อยากให้มีราคาที่สูงขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นราคายางพารา ข้าว อ้อย
พืชผลไม้อื่นอื่น ซึ่งจะนำพาให้
ตลาดเกษตรกรมีเงินมากขึ้น
หรือแม้กระทั่งปัญหาของเศรษฐกิจ

ส่งผลกระทบต่อการส่งออก

ก็อยากให้มีทิศทางหรือแนวโน้มที่ดีขึ้น

ก็เป็นอย่างที่รัฐบาลเขาคาดหวังไว้ล่ะครับ

แต่ว่านี่เป็นหน้าที่ของท่านนายกประยุทธ์
ซึ่งท่านก็บอกว่าอยากให้ทุกคนร่วมมือ

เพราะว่าประชาชนก็หวังจะ พึ่งท่านล่ะครับ
และรัฐบาลของท่านก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น
นี่เป็นความหวังของประชาชนปี สองพันห้า
ที่มีต่อท่านนายกและรัฐบาลท่านประยุทธ์
ซึ่งจะต้องทำงานหนักขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ